เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลที่จังหวัดชนบุรี
เนี่ยคุณผู้ชมดูคลิปไปพร้อมกันเลยนะคะ
รูดม่านแล้วนะปิดม่านเสร็จปุ๊บ ผู้ชายที่เข้าไปสักประมาณ สาม สี่ ห้า คนเนี่ย
คุณดูซิว่า เขาทำอะไรกัน คลิปนี้วันนี้ถูกตั้งคำถามแล้วแชร์กันเยอะมาก ทุบอะลักษณะ
ว่านี่เข้าไปทำอะไรกันตำรวจเข้าไปทำอะไรอาสาสมัครชนบุรีเข้าไปทำอะไร
ช่วยคนไข้เหรอคุณไม่ได้เป็นหมอล่าสุดเราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
บันทึกภาพขณะที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ไม่ทราบสังกัดแต่งกาย
ลักษณะคล้ายกับอาสาสมัครนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
มายืนล้อมเตียงคนไข้ในห้องฉุกเฉินจากนั้นมีคนรูดม่านกั้น
แล้วอาสาสมัครชนบุรีคนหนึ่งที่ใส่หมวกแก๊ป ใช้มือค่ะทุบชกไปที่ผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นวัยรุ่นนอนอยู่บนเตียงหลายต่อหลายครั้ง
เห็นบอกว่าทำต่อหน้าตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
หลังจากนั้นก็รูดม่านเปิดค่ะ
แล้วเดินออกไปประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกมาคนก็เข้าไปตำหนิกันเยอะ
ตั้งคำถามกันเยอะว่าเกิดอะไรขึ้น

นายประกาศิษศึกสงครามประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ในฐานะผู้บังคับบัญชาของอาสาสมัครออกมายอมรับค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวผมเองเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ซึ่งตนเองเดินทางไปที่โรงพยาบาลหลังจากที่รับแจ้งบอกว่า
เจ้าหน้าที่กู้ชีพช่วยปั๊มหัวใจนายขวัญชัยช่างเหล็กอายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งนายขวัญชัยเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดงอำเภอเมืองชนบุรี
ถูกเด็กแว้นขี่รถมอเตอร์ไซค์พุ่งชนระหว่างหลบหนีด่านตรวจของตำรวจ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบายพาร์ทเลี่ยงเมืองหนองมนหรือที่เราเรียกกันว่าถนนข้าวหลาม
จนทำให้ขาของนายขวัญชัยสองข้างเนี่ยหักศีรษะก็ฟาดกับพื้นชีพจรเต้นอ่อนลง
พอไปถึงโรงพยาบาลกะว่าจะไปเยี่ยมนายขวัญชัย
มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเดินมาบอกว่า
เด็กแว้นเนี่ยที่ฝ่าด่านตำรวจแล้วไปชนนายขวัญชัยบาดเจ็บเนี่ยนะ
อยู่ห้องฉุกเฉินเหมือนกันอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน
ทีนี้ ก็เลยพยายามที่จะเดินเข้าไปสอบถามเด็กแว้นคนนี้
ไปสอบถามเด็กแว้นได้สักพักภาพที่เหลือตามคลิปเลยค่ะ

ทางมุมเตียงตรงนั้นนะครับผมก็เลยเดินไปหา
ก็ไปถามว่าเอ๊ะคุณ ที่มาทำแบบนี้มาแว้นแบบนี้มันมีประโยชน์อะไร
เขาก็ตอบผมมาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ครับ
เขาไม่ตั้งใจเขาพูดอย่างเงี้ยแต่ กลิ่นเหล้าเนี่ยเต็มไปหมด
ช่วงนั้นเนี่ยลูกน้องผมก็รูด ก็รูดม่านตามคลิปนะครับ
แล้วก็ คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยก็
ก็ใส่ไปตุ๊บตับหนึ่งนะครับสองตุ๊บตับซึ่งผมเองก็
ก็ห้ามก็ห้ามไม่ทันผมก็ยอมรับผมอยู่อยู่ตรงนั้นแหละ ครับ
ผมยืนตรงนั้นแหละผมเห็นหมดแล้วผมก็บอกว่าผมผมยืนอยู่ตรงนั้น
ในอารมณ์นั้นนะครับในวินาทีนั้นที่มันเกิดเนี่ย นะครับ
เราสูญเสีย จะสูญเสียคนที่ ที่เป็นลูกน้องที่ดีนะครับ
ตั้งใจทำงานมามาตลอดชีวิต ไม่น่าจะสูญเสียจากจากการกระทำของพวกเด็กแว้น
ผมไม่ได้ปฏิเสธนะผมไม่ได้แก้ตัวแทนลูกน้องนะครับ
คุณประกาศิษย์ซึ่งเป็นประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองชนบุรี
ก็พยายามจะชี้แจงนะบอกว่าณวินาทีนั้นเนี่ย
ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมซึ่งเป็นคนที่ทำหน้าที่ได้ดีมาตลอด
กำลังจะถึงแก่ชีวิตได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังจากที่ถูกเด็กแว้นชนชนเนี่ยนะ เขาบอกว่าเขาก็อยู่ในเหตุการณ์
ทีนี้หลังจากนี้เขาบอกว่าเตรียมที่จะเขียนรายงานเสนอต่อ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเพื่อให้พิจารณาตรวจสอบโทษทางวินัย
พร้อมทั้งกล่าวขอโทษโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยบูรพาส่วนตำรวจ
เห็นบอกว่าตำรวจก็อยู่ด้วยส่วนตำรวจที่ถูกเข้าใจผิด
จากว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนั้นยืนยันว่าตำรวจไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อีกหนึ่งคนที่เราก็ไปสอบถามนะคะ
ก็คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพานายสุริยาโปร่งน้ำใจ
คุณสุริยาเนี่ยบอกว่าจากการสอบถามเจ้าหน้าที่พยาบาลตอนนั้นเนี่ย
ทราบว่าขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวเนี่ย
ไม่ได้มีเอกสารแจ้งอย่างเป็นทางการในการเข้าไปเยี่ยมคนไข้ในห้องฉุกเฉิน
หลังจากนั้นเดินฝากเข้าไปที่เตียงคนไข้จนกระทั่งมาเกิดเหตุตามคลิป
ซึ่งขณะนั้นเจ้าหน้าที่พยาบาลพยายามที่จะเข้าไปห้ามนะไม่ได้นิ่งดูดายนะ
และพยายามเชิญให้เจ้าหน้าที่ออกไปด้านนอกแต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือ
ประกอบกับเจ้าหน้าที่ที่มาเนี่ยก็มาแต่งชุดแต่งเครื่องแบบครบอะค่ะ
ก็เลยไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไประงับเหตุนะยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสียขวัญหลังจากนี้โรงพยาบาลจะดำเนินการ
ติดตั้งประตูนิรภัยเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไป
ภายในห้องฉุกเฉินรวมทั้งจะประสานขอกำลังตำรวจ
แว้นที่ถูกทำร้ายร่างกายในคลิปนี้นะคะตอนนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรง
แล้วก็ล่าสุดตำรวจเองก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อ
หาก็คือขับรถโดยประมาทหวาดเสียวขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่